วันนี้ความคืบหน้าเนี่ยนะคะก็คือตำรวจทางสพเมืองนนท์
เอาหลักฐานสองถุงนะคะไปส่งให้ชุดคลี่คลายคดี
ที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของทนายกฤษณะ
ทนายความคุณแม่ของคุณตังโม
ไปพบกับตำรวจเพื่อที่จะขอดูสำนวนคดีค่ะคุณผู้ชม
นายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยนะคะ
ก็ไปที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่ง

แล้วที่คุยกับสื่อมวลชนเนี่ยค่ะก็คือบอกว่าวันนี้
มาพบพนักงานสอบสวนเพื่อขอคำปรึกษาและขอดูข้อมูล
ในจุดที่มีข้อสงสัยหลายอย่าง
หรืออยากจะดูว่ามีช่องว่างตรงไหนบ้าง
เพื่อที่ตนเองจะได้หาพยานหลักฐานต่างมาเพิ่มเติม
เป็นการแสวงหาหลักฐานในทางทนายความ
โดยเฉพาะประเด็นใหม่เรื่องของบาดแผล
ที่บริเวณศีรษะและดวงตา
คือประเด็นนี้วันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นประเด็นร้อน
ที่หลายคนก็พยายามจะหาคำตอบเรื่องนี้นะคะ
วันนี้ทนายบอกว่าเตรียมสี่คำถามมาถามตำรวจ
ประกอบด้วย หนึ่ง เลือดของแตงโมตรวจเจออะไรบ้าง
บาดแผลที่ตรวจที่พบเนี่ยตรวจเจออะไรบ้าง
และ สาม เอาอะไรวิเคราะห์ สี่
ผลเลือดของคนบนเรือตรวจเมื่อไหร่ตรวจที่ไหน
และคราบเลือดตรวจเมื่อไหร่ตรวจที่ไหน
ข้อนี้นะคะก็มาถามตำรวจ
ส่วนหลักฐานที่ตนเองมีเนี่ยค่ะยังไม่ขอเปิดเผยตอนนี้
ถ้าหากว่าการขอเข้าพบเพื่อขอดูสำนวนของตำรวจในวันนี้

เดี๋ยวก็จะไปปรึกษาคุณแม่อีกครั้งหนึ่ง
ว่าจะขอให้ผ่าชนะสูตรศพใหม่
ซึ่งการเข้ามาในวันนี้แม่ยังไม่ได้กำชับอะไรเป็นพิเศษ
ไปดูนะคะว่าทางทนายกฤษณะวันนี้ได้คุยอะไรกับผู้สื่อข่าวบ้างค่ะ อาทิตย์หน้าก็จะมีการ
ประชุมนะครับก็คงจะมีการ เร่งรัดกันให้มากขึ้นนะครับเพื่อที่จะได้มีการสรุปคดีกันออกมาให้เป็นที่แน่ชัดและก็คลายข้อสงสัยหลายๆส่วนก็มีคลิปหลายๆทางนะครับที่ส่งเข้ามาหาผมแต่ที่สำคัญตอนนี้ผมอยากจะทราบสาเหตุแล้วก็อยากเห็นภาพถ่ายนะครับว่ามันตรงบริเวณใบหน้าตรงบริเวณหัวในส่วนของกระดูกมีการตรวจอะไรเป็นพิเศษไหมนะครับแล้วก็ใช้อะไรในการตรวจนะครับ
ตามที่ผมให้ข่าวไปนะครับสี่ข้อด้วยกัน

แล้วก็อาจจะไปสอบถามพนักงานสอบสวน

เพื่อรูปคดีมันจะได้มีการเปลี่ยนแปลงกันนะครับ

แล้วก็ขึ้นไปพบพนักงานสอบสวน
ไม่ถึงยี่สิบนาทีนะผู้สื่อข่าวรออยู่
หลังจากนั้นก็เดินลงมาบอกผู้สื่อข่าว

บอกยังไม่สามารถให้ดูสำนวนคดีได้

บอกว่าให้ผลการตรวจสอบและการสอบสวน

งั้นเดี๋ยวจะกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งเร็วนี้นะคะ

ตำรวจคัดแยกวัตถุพยานบางส่วน
ในคดีที่เขาไปค้นหาในแม่น้ำเจ้าพระยา

แล้วส่งมอบให้กับกองพิสูจน์

เป็นลักษณะคล้ายกับเครื่องประดับนะคะ

ตำรวจก็นำวัตถุพยานสองถุงขึ้นรถ

เพื่อที่จะส่งมอบให้ชุดคลี่คลายคดี
ที่สถานีตำรวจภูทรภาคหนึ่งต่อไปค่ะ
เนี่ยค่ะขณะที่มีรายงานนะคะ

หลังจากที่สอบปากคำ

พยานในที่เกิดเหตุพยานที่เห็นเหตุการณ์พยานแวดล้อม
คือตอนนี้พยานเจ็ดสิบเจ็ดปากแล้วที่มีการสอบไปนะคะ

ผลการชนสูตรจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจมา
ก็จะสามารถสรุปสำนวนส่งอายการได้ทันที
ตอนนี้นะคะเท่าที่เราได้รับรายงานเนี่ยค่ะ
สำนวนการสอบสวนเนี่ยมี ยี่สิบ ลังแล้วคุณณัฐพงศ์ครับ
รังกระดาษถ้าตีเป็นแผ่นก็ห้าหมื่นแผ่น
เฉลี่ยรังละ สองพันห้าร้อย แผ่นจากพยาน เจ็ดสิบเจ็ด ปากด้วยกันนะคะ
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะคะ
ของคดีคุณแตงโมสำหรับความเคลื่อนไหวในวันนี้ค่ะ